ต้องบอกว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
เราพูดถึงในเรื่องของกรรมของการ
หรือว่าพี่การวิพากรก็ไปอยู่หมาดเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
มีการขอค่าน้ำค่าไฟ
เห็นว่าพี่การต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่าย

ชี้แจงแจกแจงร่ายยาว
เดือนนึงมาเช็คบินออกมาเกินครึ่งแสนอีก
แต่คราวที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าคุณอีฟเขาก็ยังดูชิลไม่ได้ตอบโต้ใด
แต่ท้ายที่สุดแล้วอยู่เฉยไม่ได้จ้า
นี่แหละค่ะต้องบอกเลยว่าคุณอีฟนะคะออกมาตอบโต้แล้วนะคะไม่อยู่เฉย
บอกว่าคุณอีฟเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐไทยรัฐออนไลน์ด้วย
บอกเลยว่าเนี่ยมันเรื่องเก่าเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้ว
ตอนนั้นก็ยอมรับแหละว่าพี่การก็เป็นคนมีน้ำใจดีนะคะ
แต่ก็ตกลงกันชัดเจนแล้วว่าถ้าพี่เสกออกจากโรงพยาบาลเนี่ยจะรีบคืนให้
แล้วพอมีปัญหากันอีกนะเธอก็คืนจนครบทุกบาททุกสตางค์แล้ว
จะออกมาพูดอีกทำไมคะนะฮะ
ซึ่งเนี่ยแหละมันมีเรื่องมีราวกันมานะคะบอกว่าทั้งเงินเดือนเงินให้คุณแม่
เงินค่าน้ำเงินค่าไฟเงินเดือนส่วนตัวค่าโทรศัพท์จิปาถะทุกอย่าง
ทำไมต้องกลายมาเป็นคุณการที่ต้องรับผิดชอบ
แล้วก็เลยมีตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะนี่เหรอที่บอกว่ารักคุณเสก
เพราะตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยคุณเสกทำธุรกรรมทางการเงินอะไรให้คุณอีฟไม่ได้
เพราะฉะนั้นคุณอีฟก็ถอนเงินอะไรอย่างนี้เห็นบอกว่าจับจ่ายใช้ไม่คล่องเท่าไหร่
ก็เลยต้องรีบเอาคุณเสกออกจากโรงพยาบาลอันนี้เขาตั้งข้อสงสัยเอาไว้แบบนี้
แต่ก็เคลียร์กันชัดนะคุณอีฟบอกเลยว่าไม่เกี่ยว
แล้วก็เคลียร์เงินไปเรียบร้อยแล้วด้วยและมันเรื่องเก่าไม่ต้องขุดเอามาพูดอีก
ในไทยรัฐออนไลน์มีประโยคนึงอย่าให้แฉกลับก็แล้วกันนะคะ
เออนะคะเขาก็ตอบโต้ตอบกันดุเดือดทีเดียวนะจ๊ะ
ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะจบอย่างไรนะคะ